รักของสัตว์อีกชนิดหนึ่งตอนนี้เขากลายเป็นเน็ตไอดอลด้วยนะ
ขนาดไหนติดตามกันเลยค่ะ
น่าเอ็นดู ดูสิ พยายามจะ เข้า นี่คืออะไรพยายามจะเข้าหรือพยายามจะออก หนูจะ
ทำอะไรลูก เขาเขากระดึ๊บแต่เห็นไหมว่าเขา

คือเขาไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าเขาอ้วน

เป็นการทดสอบสลิมเหมือนตอนแบบที่เราเด็ก
หรือว่าสมัยนี้เราต้องผ่านช่องประตูเวลาเปิดรถอะ คุณว่าผ่านได้เราภูมิใจไงเราผอม เออแบบโอ้ไม่ไหวแล้วฉันปวดพุงเหลือเกินแต่ผ่านเข้ามาได้เหนื่อยนะคะ ใช่เจ้าแรคคูนตัวนี้นะคะชื่อว่าเจ้าปังฟุค่ะเป็นแรคคูนตัวอ้วนจ้ำม่ำนะคะอ้วนมากแน่นอนพุงเป็นอุปสรรคในการ เออ นี่นี่คือเดินคอตกยอมแพ้เหรอหรือยังไง น่ารักจังเลย
กว่าจะลอดผ่านเข้ามาได้เนี่ยอุ้ยหาทางอยู่นานค่ะ แต่เฉลียวฉลาดกระดึบกระดึบไปสักทีละนิดผ่านได้ สำเร็จ อืม อ๋อ ต้องใช้ แนวตั้งแนวแนวตั้งแล้วก็ลอดทะแยงเข้าไป เออ ใช่แบบ อุ้ยเอาเอาแบบ ก้นก่อน ฉัน เก่งกล้ามเนื้อสุดฤทธิ์เพื่อจะได้ไขมันกระชับสุดๆนะคะ ก็ โอ๊ ย เออ
นี่เนี่ยปังฟูโด่งดังมาจากคลิปที่มันพยายามที่จะกระโดดเพื่อจะเปิดประตูบ้านค่ะ แต่กระโดด
ว่าไม่ไหวแล้วฉันปวดพุงเหลือเกิน
ทำให้นึกถึงแบบเป็นแรคคูนกระโดดเก็บเห็ดในมาริโอ หรือเปล่า เหมือนเลย นะคะ ก็โดน อุ้มกันไปนี่นะคะ น้ำหนักเยอะค่ะ แน่นอนก็ยังน้ำหนักเยอะอยู่นะ เออมาริโอใช่ไหม ดู ดูดูดูดู ดูดูโ ถ
พอเทียบกับคนนะ ใหญ่ นะ ใช่ กุย แม่แม่ แม่อยากขึ้นจังเลยแม่ทำไมหนูอ้วนนะแม่ โอ้ ครึ่ง
หนูกิ นเยอะไงลูก คะ เนี่ยเด็กสองขวบได้เลย สาม ขวบอะ เนี่ย เออ โอ้โฮ ต้องว่าเกินนะคะ เอา จริงๆ
ตัวตัวใหญ่มากจริงๆนะคะ โดยเจ้าของเนี่ยเป็นหญิงสาวชาวจีนนะคะ
ก็คอยที่จะขยันอัพทั้งภาพทั้งคลิปของเจ้าปังปุนี่แหละ
ผ่านแฟนเพจ Facebook ชื่อว่าปังฟุแรคคูนนะคะ
เผื่อใครอยากจะไปกดไลค์ติดตาม ดูเพลินๆ มาก ตลก ท่านี้ตลกท่านี้ตะแคงข้
นาง create มากใช้คำนี้ นางเข้าแนวแนวตั้งอะ คือคือการที่ การที่นางเกาะรั้วมาแล้วนางก็โอเคนะ
แล้วนางก็แบบเฮ้ยได้แล้วดูสิได้แล้วติดคอหน่อย และนางก็
จริงแปลกเหมือนกันนะเพราะไม่ค่อยเห็นใครเลี้ยงแร็คคูณเท่าไหร่
นี่ถือเป็นสัตว์ปีศาจเลยนะในเรื่องเล่าบางอันนะ
แปลงร่างได้บ้างอะไรบ้างตาวาวลุกวาวอะไรอย่างนี้
แต่ว่าที่เจอจริงก็เป็นสัตว์เหมือนกึ่งสุนัขนี่แหละ

พอเห็นคนเขาก็ตกใจแล้วเขาก็วิ่งหนีกลับเข้าไป

ใช่ อาจจะไป กินเยอะด้วยนะคะ แฟนเพจ นั่นน่ะสิไม่อ่าน